ดูเรื่องนี้ค่ะเป็นอุทาหรณ์สำหรับเรื่องของการจอดรถ
ระวังนะเวลาจอดรถอย่าลืมใส่นะคะ
ใส่พาร์คใส่พีตลอด
ยิ่งรู้ว่าไปจอดอยู่ตรงเนินเนี่ย
ไม่งั้นคุณจะเป็นแบบคลิปนี้ค่ะ

คุณผู้ชมลองดูเนี่ยรถคันนี้นะคะ
อุ้ย นี่คุณคิดคุณคงคิดว่ามีคนขับ

รถมันไหลมาอย่างนี้คุณนัทธนันใส่พีอย่างเดียวไม่พอ

แล้วเนี่ยสาวเจ้าของรถวิ่งตามแม้แต่หมายังวิ่งตามเลยนะคะ
คือรถมันไหลเพราะว่าตรงที่เธอไปจอด
มันเป็นทางลงเนินนะคะ

ก็จับนาทีที่รถมันค่อยไหลจากเนิน
แล้วพุ่งตรงไปชนบ้านเลยค่ะ
หลายคนเห็นตอนแรกถ้าเกิดว่าไม่เล่า
ก็จะเข้าใจว่ามีคนขับอยู่ในรถหรือเปล่า

แล้วเจ้าของรถก็คือคุณสุมนรัฐนะคะอายุสามสิบสามปี
เขาเล่าแบบนี้ว่าตอนนั้นเธอจะไปทำธุระข้างนอก
เธอก็ขึ้นรถเตรียมสตาร์ทเพราะว่ามันจะออกแล้ว
ก็เข้าใจว่าตัวเองใส่เกียร์พีเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
เธอก็เลยไปปลดเบรกมือออก
ตอนนั้นไปเห็นลูกหมาคลานออกมา
เธอไปกลัวเธอกลัวว่าเดี๋ยวน้องหมาจะโดนรถทับ
ก็เลยลงจากรถแล้วไปอุ้มน้องหมา
เอาไปไว้ในข้อใกล้กับรถก่อน
แต่สุดท้ายรถมันไหลจังหวะนั้นนั่นแหละค่ะ

เพราะรถมันไปพุ่งชนบ้านจนพังเสียหาย

ครับผม เราก็จะสตาร์ทรถ คราว นี้เราก็เลยได้ยินเสียงหมา ครับ ผม ครับ
เราก็เลยลงไปดูเพราะเรากลัวเหยียบลูกหมาค่ะครับครับ
โดยที่อาจจะลืมว่ามันปลดเบรกมือแล้วเนาะ
แต่ว่าเราจริงเราจะเข้าตัวพีแหละ
ครับผมครับผม แต่สงสัยเราเบอร์ไปเข้าตัว N
แล้วเราลงรถไปแล้วพอแบบหันหลังกลับมา

เอาไว้ด้วยไง ใช่นะมันก็เลยไหลมาแบบนี้
คุณผู้ชมระวังเจ้าของก็ยอมรับแหละเผลอเรอจริงๆนะขับรถมาเป็นสิบปีเธอบอกเนี่ยเพิ่งจะเกิดเรื่องแบบนี้ก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์อุทาหรณ์ให้คนอื่นในระวัดระวังกันหน่อยนะคะ
ถามว่าแล้วความเสียหายเป็นยังไงโอ้กระจกหน้ากระจกหน้ารถอะแตกแน่ๆ ทั้งเนี่ยตรงเนี้ยกระจกด้านหน้านะคะแล้วมี กันชนหน้าก็พังเสียหายกระจกบ้านก็ต้องซ่อมซ่อมทั้งรถทั้งบ้านกระจกหน้าบ้านเนี่ยซ่อมไปพันห้านะคะนี่ยังไม่รวมร่องรอยการแตกร้าวของปูนบ้านด้วยนะเนี่ยตัว บ้านนะคะค่าซ่อมรถก็ประมาณสักหมื่นสี่เจ้าตัวบอืมค่ะ โอ้ อกอุ้ยช้ำใจยิ่งกว่าเพราะว่าประกันเพิ่งหมดไปหนึ่งอาทิตย์ที่แล้ว ตายแล้วต้องจ่าย
ค่าซ่อมเองแต่ถ้าเกิดไม่ได้ต่อประกันน่ะ นะคะ